คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดเชียงรายนะคะไปดูเหตุหวาดเสียวค่ะ
มีผู้หญิงวัยกลางคนอายุสักประมาณสี่สิบสองปี
เธอล้างเครื่องคันน้ำอ้อย
แล้วตอนที่ล้างเนี่ยสวมใส่ถุงมือด้วย

จังหวะที่ล้างถุงมือมันพันเข้าไปในลูกโม่
แล้วลากดึงมือเธอไปเข้าไปในเครื่องบด
จนเละเกือบครึ่งแขนครึ่งแขนแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เอ่ยญาติญาติเอ่ยก็ต้องช่วยกันเนี่ยนะคะ
เห็นไหมพันสีขาวเนี่ยนั่นแหละเกือบครึ่งแขนนะคะที่พันเข้าไปเนี่ย
ผู้ประสบเหตุก็คือนางสสิทรสุขประสงค์
เป็นชาวอำเภอเทิงอายุสี่สิบสองปีค่ะ
นี่ดูสิร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดนะ
ญาติพี่น้องเองก็ต้องช่วยกันกอดประคองไว้แบบนี้นะคะ
ดมยาบีบนวดให้แล้วก็พูดปลอบใจบอกว่าให้ใจเย็น
หลังจากที่เธอประสบเหตุถูกเครื่องบดน้ำอ้อย
บดมือเข้าไปเกือบครึ่งแขนแบบนี้นะคะ
ส่วนที่เครื่องบดคันน้ำอ้อยสดที่ตั้งอยู่ใกล้ใกล้กัน
มีลูกโม่สองลูกมีเศษเนื้อกระดูกนิ้วมือค่ะถูกบดละเอียดติดอยู่ด้วย
หลังจากเกิดเหตุนะฮะญาติญาติได้ช่วยกันปิดเครื่องบดน้ำอ้อย
แล้วก็รีบนำแขนเธอออกมาจากเครื่อง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่พยาบาลพยายามที่จะช่วยการนำตัวเธอ
ส่งโรงพยาบาลเทิงอย่างเร่งด่วน
จากการสอบสวนเบื้องต้นนายสมศรีธรรมเบ้าเมืองอายุหกสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นตาของผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าแบบนี้บอกว่า
ขณะเกิดเหตุคุณตาแล้วก็สามีของผู้ได้รับบาดเจ็บ
โดยคนเจ็บอยู่บ้านช่วยบดน้ำอ้อยคันกับแม่เตรียมที่จะบรรจุขวดขาย
พอทำเพลิงพักเสร็จเนี่ยนะคือคุณตาเล่าให้ฟังบอกว่า
ทำเพลิงพักเสร็จกลับบ้านมาก็มาพบว่าหลานสาวถูกเครื่องบดน้ำอ้อยบดมือค่ะ
โดยเศษชิ้นเนื้อถูกบดด้วยนะปนติดกับเครื่อง
สอบถามญาติญาติบอกว่าหลานได้คันน้ำอ้อยบรรจุขวดไปแล้วห้าสิบขวด
มีบางส่วนที่ยังไม่ได้ใส่ขวดแต่ได้คันเสร็จแล้ว
และกำลังจะล้างเครื่องก็คือกำลังจะเก็บเครื่อง
ปรากฏว่าถุงมือยางที่หลานใส่อยู่ด้วยบดเข้าไปติดในเครื่อง
แล้วหลานคือถอดถุงมือดึงออกมาไม่ทัน
จึงโดนดึงเข้าไปในเครื่องก็เลยทำให้ถูกลูกโม่บดมือ
แล้วก็บดแขนบางส่วนจนเสียหายไปเกือบครึ่งศอกนะฮะ
ล่าสุดแพทย์โรงพยาบาลเทิงได้ส่งตัวผู้บาดเจ็บ
รักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะว่าต้องผ่าตัดนะ
คุณผู้ชมก็เป็นเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์นำมาเตือนกันนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรต่างเนี่ยนะคะ